ถึงเวลาต้องพึ่งพลังโซเชียลอีกแล้วนะคะ
มีแม่ค้าสาวรายหนึ่งที่เชียงใหม่ค่ะ
โดนขโมยถังน้ำแข็งอุปกรณ์ทำมาหากินเลย
คนร้ายเนี่ยนะขับเข้ามาขโมยอย่างใจเย็น

เธอเลยต้องนำคลิปนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียล
เพื่อที่จะให้โซเชียลช่วยกันหาตัว
แล้วก็จับคนร้ายรายนี้เอาถังน้ำแข็งใบเบอร์เรอของเธอ

ทำไมยกไปง่ายดายแบบนี้นะ

แต่กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
เป็นร้านขายของชำที่ซอยหลังโลตัสสันขยอมนะคะ

คนก็ทำมาหากินกว่าจะหาเงินมาลงทุนได้แต่ละบาท
ของแบบนี้ยังจะขโมยไปอีกเนอะ

นะครับ ฮานี่บะเฮ้ยก็ ฮานี่บะเฮ้ย
มึงนี่บอกเฮ้ย อะไรแบบนี้ อันนี้ภาษาเหนือใช่ไหม
ใช่ภาษาเหนือ ก็คือโกรธนั่นแหละว่าแบบโอ๊ย
คิงกับฮาเนี่ยพูดกันได้เหมือน
ผมกับคุณเออกูกับมึงอะไรเนี่ย

นี่แต่ต้องจะให้เจ้าของภาษาท้องถิ่นเขามาเล่าให้ฟัง
นี่แหละค่ะพอมีคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
คนเข้ามาคอมเมนต์วิภาควิจารณ์กันเยอะมากเลยนะคะ

ตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้หน่อยเถอะ
เราติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์นะคะเขาบอกว่า
เดือดร้อนมากเพราะว่าอย่างที่บอกมันคืออุปกรณ์ทำมาหากิน

ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไปแจ้งความแล้วล่ะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนสพสันทรายเขาบอกว่า
รู้ตัวแล้วนะว่าเป็นใครตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวค่ะ

ก่อเหตุแบบนี้หลายพื้นที่แล้วในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ